คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์ประทึกกันหน่อยนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องไล่ล่ารถกระบะคันนี้นะครับ
เพราะว่าต้องสงสัยว่าจะขนยาบ้ามานะครับ
เจ้าหน้าที่บึงการไล่ล่าสองอำเภอเลย
กระบะขับหนีไปอย่างรวดเร็วแต่สุดท้ายจนมุม
และเชื่อไหมฮะว่าพบยาบ้าในรถเป็นแสนแสนเม็ดนะครับ
ลงมา มาเร็ว
ฟังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เฮ้ยมึงลงมา

ประตูให้เปิดประตูเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ของชุดสกัดกั้นยาเสพติด
ทหารกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนะฮะพร้อมด้วยตำรวจกองปราบปราม
ปิดล้อมสกัดจับรถกระบะโตโยต้าวีโก้สีเทาคุณ
เป็นรถต้องสงสัยนะฮะเพราะว่าขับผ่านจุดเฝ้าตรวจยาเสพติด
ตามแนวชายแดนของเจ้าหน้าที่แต่ขับไปอย่างปริ้นนะคุณ
ไปอย่างรวดเร็วฮะหลบหนีจากพื้นที่ตำบลดงบัง
อำเภอบึงโขงหลงจนสามารถไปสกัดจับเอาไว้ได้
บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำสงครามที่บ้านท่ากกแดง
ตำบลท่ากกแดงอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาลครับ
ก็มีการเข้าควบคุมตัวนายชาลันชัยสุระหรือว่าขออภัย
แล้วก็นายอภิชิตบุญแก้วนะครับทีนี้คุณ
จุดสำคัญคือการตรวจค้นในรถพบยาบ้าหนึ่งกระสอบ
ห่อด้วยผ้าห่มวางอยู่เบาะนั่งด้านหลัง
ทีนี้นำตัวสอบสวนขยายผลที่ฐานปฏิบัติการ
หมวดสกัดกั้นที่หนึ่งกองร้อยสกัดกั้นและปราบ
ปรามยาเสพติดที่สองในค่ายทหารกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนะครับ
ได้รับการติดต่อทางมือถือจากเท้ากุ้งนะ
เท้ากุ้งเป็นชาวลาวว่าจ้างเงินห้าหมื่นบาท
ให้รับยาบ้าไปส่งต่อให้กับกลุ่มเครือข่ายผู้ค้ายา
ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
ส่วนเงินค่าจ้างเท้ากุ้งจะจ่ายให้ในภายหลัง
ทีนี้ตัวเขาก็ชักชวนนายอภิชิตนั่งรถมาเป็นเพื่อน
โดยจะให้ค่าจ้างเป็นเงินทั้งสิ้น ห้าพัน บาท
แล้วก็มีนายวันดีศรีวรสารเป็นคนขับรถยนต์มิซูบิชิสีขาว

คอยขับนำทางให้นะ ที่นำเพราะอะไร
สอดส่องดูทางว่าปลอดภัยหรือเปล่า
ปลอดจากตำรวจทหารหรือเปล่าแต่สุดท้ายไปไม่รอดทั้งสองคันนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยสุดท้ายก็ถูกคุมตัวไปตรวจค้นที่บ้านพัก
ของผู้ต้องหาสองคนเลยที่จังหวัดนครพนมนะคะ
แต่ก็ยังไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายนะ
ทีนี้จากการตรวจนับยาบ้าโอ้คุณผู้ชมพูดแล้วตกใจ
มันมีทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่น เม็ดเลย

แล้วก็ไปตรวจหาสารเสพติดในตัวของนายอภิชิต
ก็แน่นอนว่าเป็นสีม่วงล่ะค่ะก็ต้องแจ้งข้อหากันไป
ร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งหรือยาบ้าไว้ในครอบครอง
ก็เพื่อนการค้าและเสพสารเสพติด
จากนั้นนำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนนะคะสภ.เซกา
ต้องไปดำเนินคดีแล้วก็ต้องไปหาผู้ร่วมขบวนการเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ครับ เออ นี่ฮะ เรื่องปราบปรามยาเสพติดก็สำคัญนะครับ ค่ะ